ผู้หญิงคนนี้นะครับก็ตัดสินใจจะเปลี่ยน
เปลี่ยนก็คือเปลี่ยนรถด้วย แล้วเปลี่ยนเรื่องของการใช้เชื้อเพลิงด้วย ค่ะ
เดิมใช้รถน้ำมันอยู่ตัดสินใจตามเทรนด์เลยขายรถนะครับ
แล้วก็ไปซื้อรถไฟฟ้ามา ปรากฏว่ารถไฟฟ้าคันนี้ใช้มาปีเออ
ผ่อนไม่เคยขาดทำไมล่ะ
ทำไมไปขอจดทะเบียนจากป้ายแดงเป็นป้ายขาวทำไม่ได้ล่ะครับคุณผู้ชม
นี่คือนางสาว สิพิมพ์นะฮะสิพิมพ์มนัสสวัสดิ์อายุสามสิบสองปีนะครับ
เธอเนี่ยเอาเอกสารไปแจ้งความแล้วนะที่สภ.หางดงจังหวัดเชียงใหม่
หลังจากซื้อรถไฟฟ้าป้ายแดงมาแล้วประสบปัญหา
จดทะเบียนรถยนต์ไม่ได้ทำประกันภัยก็ไม่ได้

โดยเลือกโปรโมชั่นแบบผ่อนสามปีฟรีประกันชั้นหนึ่ง
นะครับก็ส่งค่างวดส่งมาส่งมาส่งมานะครับ
ไม่มีค้างนะครับแต่พอถึงเวลาที่จะต้องจดทะเบียน
เปลี่ยนป้ายจากป้ายแดงเป็นป้ายขาวแล้วก็จดทะเบียนไม่ได้
ตอนนี้เธอก็ใช้ป้ายแดงไปนะครับไม่สามารถจะจดทะเบียนกับขนส่งได้
ทั้งทั้งที่ตอนซื้อบริษัทขายรถก็ยืนยันว่า
จดทะเบียนได้ไม่มีปัญหาไปไปมามามามาไปไปนะครับ
จดทะเบียนไม่ได้แบบนี้เธอก็เลยมาแจ้งความ
เพื่อให้บริษัทขายรถมารับผิดชอบแล้วเท่าที่ทราบ
ไม่ใช่เธอคนเดียวที่เจอปัญหานี้ แต่ยังมีผู้เสียหายอีกจำนวนมาก ค่ะ
ที่บอกว่านะครับซื้อรถยี่ห้อนี้รุ่นนี้แหละ
แต่ยังไม่ได้ป้ายทะเบียนเลยบางคันรอสามปีแล้ว
ยังไม่ได้ป้ายทะเบียนเลยครับคุณผู้ชมครับ